ไปต่อกันที่ผลการแข่งขันบาสเก็ตบอล เอ็น บี เอ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันต่อค่ะ
เกมรอบรองชนะเลิศของสายตะวันตกนะคะที่ เอ ที แอนด์ ที Center ในรัฐเท็กซัสค่ะ
ซานอันโตนิโอสเปอร์สในชุดสีขาวเปิดบ้านพบกับโอกลาโฮมาซิตี้ทันเดอร์
ก่อนเกมทั้งคู่เสมอซีรีส์กันอยู่ สองต่อสอง
เกมนี้นะคะรัสเซลเวสบูของทีมเยือน โอ เค ซี ก็โชว์ฟอร์มเป็นพระเอกค่ะ
ช่วยให้สเปอร์สเอาชนะไป เก้าสิบห้าต่อเก้าสิบเอ็ด ขึ้นนำซีรีส์ สามต่อสอง เกมนะคะ
ต้องการชัยชนะอีกเพียงแค่เกมเดียวก็จะผ่านเข้าสู่การชิงแชมป์สาย
ที่ได้รับการโหวตให้เป็นผู้เล่นอันดับที่หนึ่งแบบเอกฉันท์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เสียง
จากผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด คน